ช่วงนี้เราจะพาไปดูชะตากรรมของหมีคั่วโลกนะครับ
ที่อยู่ภายใต้ภาวะโลกร้อนตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์การเสี่ยงมากนะครับ
ล่าสุดจากงานวิจัยนั้นพบว่าการที่ทะเลน้ำแข็งละลายตัวเร็วขึ้น
ทำให้มีคั่วโลกหาแมวน้ำมาเป็นอาหารได้น้อยลง
แล้วก็จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ร้ายแรงถึงขั้นอาจทำให้มันศูนย์พันธุ์ได้

ที่นี่คือทะเลน้ำแข็งในแถบอาร์กติก
ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของหมีคั่วโลก
และเหล่าแมวน้ำซึ่งเป็นอาหารของเหล่าหมี
ภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งที่นี่ละลายเร็วขึ้น
และส่งผลกระทบโดยตรงกับเหล่ามีคั่วโลกให้อยู่ในภาวะเสี่ยง
เพราะจากการศึกษาล่าสุดของสำนักธรณีวิทยาสหรัฐ
มีคั่วโลกอาจจับแมวน้ำเป็นอาหารได้ยากขึ้น
หากทะเลน้ำแข็งอยู่ในภาวะละลายเร็วกว่าปกติ But if we cut that period

To reproduce and so forth. ทีมวิจัยยังพบข้อมูลที่สอดคล้องกันจากตัวอย่างเลือดที่พบว่า
มีคั่วโลกใช้พลังงานมากขึ้น
และมีอัตราการเผาพลานมากขึ้นอีกด้วย
ซึ่งนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ร้ายแรง
ให้หมีขั้วโลกกลายเป็นสัตว์เสี่ยงสูญพันธุ์ในระยะยาว ข่าวไทยรัฐทีวี